รู้ไหมว่าดวงชะตาของเรามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่ามีอยู่สามราศีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก
ส่วนจะมีราศีไหนอะไรยังไงบ้าง
ถามหมอไก่พอพาทินีกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ
จะมีอยู่ด้วยกันถึงสามราศีนะคะ
ที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากค่ะแต่
แต่ทั้งสามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้
ไม่ต้องตกอกตกใจไปนะคะ
เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้น
จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าค่ะ
ราศีแรกที่การเปลี่ยนแปลงกำลังมาเยือน
นั่นก็คือชาวราศีมีนค่ะ
สำหรับชาวราศรีมีนนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตา
มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะชัดเจนมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ
คือการงานของชาวราศรีมีนจะมีการเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิมนะคะ
ชาวราศรีมีนอาจจะมีโอกาสได้รับผิดชอบงานใหม่
โปรเจกต์ใหม่หรือว่าถ้าคนค้าขายก็อาจจะได้ลูกค้าลายใหม่
หรือว่าอาจจะไปค้าขายในที่ใหม่นะคะ
ซึ่งในช่วงแรกแรกค่ะการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำพามาซึ่งความวุ่นวาย
ชุนละมุนมีเรื่องให้ชาวราศรีมีนต้องคิดต้องเครียด
ต้องปวดหัวต้องตัดสินใจบ้างนะคะ
แต่มันก็จะวุ่นวายแค่ช่วงแรกเท่านั้นค่ะ
สักพักหนึ่งนะคะพองานลงตัวแล้วทุกอย่างเริ่มสงบ
ความสำเร็จก็จะเริ่มเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะ
จริงแล้วชาวราศีเมษนะคะ
ไม่ใช่ว่าดวงจะมีการเปลี่ยนแปลงเฉพาะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ
แต่ดวงชะตาของคุณเนี่ยมีความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ
โดยเรื่องที่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงชัดเจนมากที่สุดนั้นก็คือ

ชาวราศีเมษมีโอกาสที่จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนในเรื่องของการงาน
มีการขยับขยายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
ถึงแม้ภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีเมษในช่วงปีนี้นะคะ
จะเป็นปีที่ค่อนข้างเหนื่อยมากค่ะ
แต่รับรองว่าความปังความสำเร็จจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนอีกราศีหนึ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเยือนในชีวิตเช่นกันค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีกันค่ะ

ดวงชะตามีเกณฑ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตพอสมควรเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนที่อยู่อาศัย
เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนออฟฟิศหรือว่าเปลี่ยนสถานที่ทำงานนะคะ
นอกจากการเปลี่ยนแปลงที่หมอไก่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ชาวราศีกันยังมีเกณฑ์ชีพจรลงเท้าค่ะ
ต้องเดินทางสัญจรอยู่ตลอดเวลา
ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้หรือว่าเดินทางไกล
เรียกได้ว่าดวงอยู่ไม่ติดที่เลยนะคะ
แม้ว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ชีวิตของชาวราศีกันจะวุ่นวาย
จนทำให้คุณเหนื่อยมากกว่าช่วงที่ผ่านมา
แต่รับรองว่าผลลัพธ์ที่ได้ดีปังสมใจปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
และพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สมหวังกันไปสามราศีส่วนราศีอื่นอย่างเราเป็นต้นไม่ต้องเสียใจไปสู้กันต่อไปค่ะ